วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปหาของกินแปลก
รายการเราเนี่ยนะนำเสนออาหารที่มันแปลกมาก็เยอะมากแล้ว
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปทานพิซซ่า
แต่ว่าเป็นพิซซ่าหน้าทุเรียนหน้ามัสมันไก่หน้าผัดไทยอะไรแบบนี้
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยทานพิซซ่าหน้าทุเรียน
ถูกต้องมันเป็นอาหารอิตาเลียนผสมผสานกับไทย
แต่ว่าวันนี้ค่ะยิ่งกว่านั้นอีกจะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารอิตาเลียน
ผสมกับอาหารใต้บ้านเรานี่แหละ

รอยยันฮูเลย จะบอกให้
น้องใบตองภาพที่เห็นอยู่นี้คุณอย่าบอกนะนี่คือพิซซ่า หน้าสตสตสตอผัดกุ้ง
คุณถามทำไมเนี่ยรู้แล้ว ใช่เลยคุณชนะ
เฮ้ยแต่ดูก็รู้เลยก็สตอเขียวคุณเห็นไหม
ถูกต้องคุณชนะแม่คุณสายตาดีนะ

ใช่แล้วถ้าคุณชอบทานสตอคุณต้องฟังข่าวนี้เลยนะคะ
อย่างที่บอกแหละนี่คือพิซซ่าแล้วไม่ใช่พิซซ่าธรรมดานะ
มันเป็นพิซซ่าชาโค หน้าสตอผัดกะปิกุ้งสด
โอ้โห ถูกใจพี่น้องชาวใต้เหลือเกิน
คุณผู้ชมคะหน้าสตอผัดกะปิกุ้งสดมันจะแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครขนาดไหน
รับรองว่าไม่เคยเห็นที่ไหนแล้วไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะคะ
คือเรียกได้ว่าเอาใจพี่น้องชาวใต้ที่ชอบกินพิซซ่าด้วย
แล้วก็ชอบกินผัดสตอด้วยนะคะน่ากินมากเลย

ว่า มันจะผสมกันได้ยังไงอะ มันมาจาก ไหนอะมันมีไอเดียยังไงอะค่ะ เออก็นั่นน่ะสิเนาะ
ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ใช่แล้วซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเป็นเจ้าของสูตรพิซซ่าด้วยนะ
ชื่อว่าคุณกฤษดาอ่ำบุญธรรมอายุสี่สิบปี
เจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็เดินทางไปเรียนทำอาหารเพิ่มเติมที่ออสเตรเลียมา
แล้วก็เป็นเชฟอยู่ในร้านอาหารที่ออสเตรเลียกว่าสิบปีได้นะคุณนะ
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับมาอยู่ที่บ้านที่จังหวัดสุราธานีเหมือนเดิม
แล้วก็เลยเปิดร้านอาหารที่มีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารต่างประเทศด้วยเป็นอาหารนานาชาติ
ด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกหลานชาวใต้เป็นคนใต้นี่เป็นคนสุราชนะ
ก็เลยนึกถึงอาหารที่คนใต้ชอบทานแล้วว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของคนใต้
ก็คือ ผัดซาโต
ก็เลยรังสรรค์สร้างสรรค์เมนูพิซซ่าหน้าสตอผัดกะปิกุ้งหมูสับทดลองกิน
แต่ทดลองกินกันเองก่อนแล้วก็เลยนำไปโพสต์ในเพจของทางร้าน
ปรากฏว่าพอโพสต์ลงไปมีลูกค้าสนใจโทรมาสั่งจองกันเป็นจำนวนมากเลย
ไอเดียขึ้นมาแล้วก็เลยตัดสินใจทำขายแล้วกัน
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเมนูซิกเนเจอร์ใหม่ของทางร้านนะคะ
เมื่อสักครู่เราจะเห็นว่าเจ้าของร้านเขาทำแป้งพิซซ่าด้วยตัวเองด้วยเองเลย
ใช่ค่ะแล้วก็สูตรน้ำซอสหน้าพิซซ่าก็เป็นสูตรของทางร้านอีก
รสชาติไม่เหมือนใครที่ไหนแน่นอนนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยยกนิ้วให้เลย
กับความคิดสร้างสรรค์ของคุณกฤษดา
ที่เอาเขาเรียกว่าเป็นแบบวิถีชีวิตความเป็นคนใต้
อาหารใต้มาผสมผสานกับ
ความเป็นเขาเรียกอะไรเป็นอาหารฟิวชั่น

ได้แบบลงตัวมากเลยนะคะ
ใครสนใจอยากจะไปลองชิมเมนูนี้

ก็ไปลองชิมกันได้หรือว่าจะโทรสอบถามก็ได้

ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่สิบโมงถึงเที่ยงคืนนะคะ

อยู่ที่ตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานี

ดูก็รู้เลยเพราะผมเคยไปทานพวกแป้งที่เขาเป็นโฮเมสแบบนี้

มันจะกรอบนอกนุ่มในมันจะแบบ
แล้วคุณเห็นความเป็นสตอเขาไหม

แล้วเวลาเสิร์ฟมาเขาลาดแบบว่า

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะยิ่งเข้มข้นเข้าไปอีก
หน้าเขาเยอะมากไม่ได้ใส่บางด้วยนะ

เออน่าลองทาน หน้าแบบกุ้งแน่น
ชิ้นใหญ่โตเต็มปาก
เต็มคำอะ สุราษฎร์ธานี
ใครมีโอกาสไปเที่ยวที่นั่นนะครับ

แล้วมาบอกกันหน่อยว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ
สตอผัดกะปิกุ้งเนี่ยมันจะต้องเป็นรสชาติเค็ม

โอ้น่าสนใจต่างชาติน่าจะชื่นชอบ
สตอนี่ดีกินเข้าไปนะโอ้โห อยากคุยกับคนอื่นเลยอะจริง

กลิ่นมันจะบบออกหน่อยใช่ไหมแต่มันดีช่วยให้ระบาย
ยาระบายด้วย โอ้เต็มคอห่านเลย

ก็เล่าให้ฟังใครชอบทานสตอจะรู้ดี
ก็เป็นสมุนไพรด้วยเป็นยาระบายด้วยมีประโยชน์มีสรรพคุณทางยาหลายอย่าง
ระบายอ่อน ถ้าทานเยอะอะ
อ่อน เอามาทำหลากหลายเมนูยังไงก็อร่อยนะถูกอกถูกใจ เอ้า